คือเราเห็นข่าวบ่อยเลยเรื่องของเจ้าหนี้ลูกหนี้เจ้าหนี้ไปทวงหนี้อะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันแปลกออกไปอีกหน่อย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งเงินกู้แล้วตีกันเอง

อย่านะ เฮ้ยพี่โทรหาตำรวจสิ ของพังหมดแล้วนะ
โอ้เนี่ยได้ยินไหมอะคนนั้นน่ะ
น่าจะเป็นคนถ่ายคลิปป่ะชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกอุ๊ยพี่

นี่ไงคือร้านขายของ
คนขายของนี่คือแบบว่าต้องเก็บข้าวเก็บของหนีอะ

เขาก็โพสต์คลิปนี้บอกว่าเรื่องวุ่น

ชาวบ้านร้านค้าเสียหายก็รับผิดชอบเขาหน่อยวัยรุ่น
แต่ละวันดีทั้งนั้นร้านหมี่
แล้วก็แฮชแท็กอาชีพใครอาชีพมัน

ฝากให้คิดนะเงินกู้อุดร
อันนี้เป็นโพสต์ที่เขามีการโพสต์ข้อความระบุไว้นะคะ
เรื่องต้นเขาบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วเนี่ย
คือแก๊งนี้เป็นแก๊งเงินกู้จริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาตีกันเฉย

ก็คือสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านอยู่ดีนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจฝากตรวจสอบให้หน่อยนะคะ

แล้วเป็นใครมาจากไหนกันบ้างนะคะ